คนในวงการบันเทิงของเราบอกเลยว่าในโซเชียลเนี่ย
คึกคักมากหลอนกันทั้งโซเชียลเลย
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรารวบตึงมาฝากคุณผู้ชมแล้วนะคะ
มีใครกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มกันที่คู่รักคู่แรกเลยนี่

ใช่ไหมใช่ค่ะน้องใหม่กับคุณเต๋อเข้ามาในคอนเซ็ปต์หนังยุคเก้าสิบ
น้องใหม่นี่นางไม่ได้มาธรรมดานะคะมีหมุนคงหมุนคอโชว์ด้วยจ้า

คู่นี้ว่าหวานแล้วอีกคู่นึงก็หวานปนสยองเหมือนกันจ้ะ
เจดเจดพิพัฒน์และวิววรรณรสเป็นไง
ต่อกันเลยบอกเลยว่าคู่นี้ขนลุกสู้คุณผู้ชมค่ะ
นี่คือกรีนอัศดาพรพี่แจ๊คแต่งก็จำไม่ได้เลย

ซอมบี้เหรอ จัดเต็มมากน่ากลัว
ดูดิ อุ้ยอันนี้มาจากมัมมี่อะตัวร้าย ใช่
ถูกต้องนะคะเอามาดูทางฝากฝั่งของสาวกันบ้างดีกว่า

คริสหอวังแล้วก็ก้าวสุภาษารานี่เขากำลังมีละครด้วยกันเรื่องรากแก้วใช่ไหมล่ะ
คู่กันไปเลยจ้ะลวดเลือดท่วมมาเลยหลอนเหมือนกันนะเซตนี้คุณผู้ชมค่ะ
แต่ทำไมเป็นผีที่เซ็กซี่มากเลยนะ โอ้นะคาริสาก็มาเหมือนกันจ้ะโอ้โหสีแดงมาเลยสิจ๊ะ
อันนี้แบบ ฟาดเมคอัพมาแบบจึ้งเป็นไงเลือดเอยอะไรเอ่ยเออเธอมันเลิศเลิศมากนะคะ
เบลล่าปุ๊กลุ๊กโบเมลดาอันนี้สามคนเป็นนางเอกที่สวยแบบทุนเดิมเขามีมาอยู่แล้วเนาะ
ก็มาแบบ soft แบบงานไม่ใหญ่อะนะเวอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ไปดูทางครอบครัวกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ แมนเลยปุก
เอ็นดูน้องกวินสุดเลยคุณผู้ชมมีนงมีหนวดด้วยนะเออว่าไป ทางด้านแม่แพทย์แล้วก็น้องเรสซิ่งนะคะเป็นผีคู่แม่ลูกจ้ะ
คอสตูมเขาจะแบบดำๆอึมครึม เป็นแม่มดเซ็กซี่ไปลูก ใช่แล้วอะอีกหนึ่งบ้านบ้านคุณแม่ลิเดีย งานไม่ใหญ่แน่นะลิ
คุณพ่อคุณแม่เขาก็ตั้งใจรังสรรค์มาให้ลูกๆนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ เอออะปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งบ้าน ด้วย

โพสต์เอาไว้เมื่อไม่นานมานี้ว่า
งานไม่ใหญ่แน่นะลิ

พันยี่สิบสอง เดี๋ยวเอามาฝากคุณผู้ชมวันหลังก็แล้วกัน

ลูกแอนนาเบลเธอมาฝากฉันทำไมทำไม
แอนนาเบลเป็นตุ๊กตามีลูกไงอะแม่ เออดูแลลู
ดีๆด้วย ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ โอเค แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืม

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ